คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เวทีนางสาวไทยสองพันสิบเก้ากันบ้างคุณผู้ชม
ราม่าไม่หยุดไม่หย่อนเลยจริงนะคะ
หลังจากที่มงเนี่ยไปลงที่น้องบิ้นสิริธรเพศรัชกรหญิงนะคะ

ไหนจะไข่มุกหลุดจากมงกุฎตอนประกวดเหมือนเป็นรางร้ายใช่ไหมคุณ
ล่าสุดสดร้อนค่ะแวะมาเยี่ยมบันเทิงไทยรัฐ
รองอันดับหนึ่งน้องฝันริสาก็ให้พี่เลี้ยงนางงามโพสต์คืนตำแหน่ง

เรียกได้ว่าช็อกเพื่อนนางงามทั้งสามสาวเลย
ทั้งน้องบิ้นไอติมและน้ำมนต์กันเลยทีเดียวค่ะ

แล้วอีกคนก็มีพี่ฝันพี่ฝันพี่ฝัน

ตอนเห็นข่าวเสียดายเหมือนกันเพราะว่าจริงพี่ฝันก็สวยน่ารักแล้วก็
Nice nice มากค่ะน้องกันเหมือนเดิมเมื่อวานยังคุยกันอยู่

รมดาของนางงามนะคะพอได้เสร็จปุ๊บก็จะบอกล็อกมงหรือเปล่า
อ่านบ้างค่ะแต่ว่าเราก็คิดว่าถ้ามันไม่จริงอะไรอย่างนี้
ก็เป็นความคิดเห็นของคนละกันก็ไม่เป็นไร
แต่ว่าเรารู้อยู่แก่ใจว่าแบบมันไม่ได้ล็อกอะ
แฟนนางงามฝากถามค่ะวันที่มงลงเนี่ยค่ะ
ไข่มุกมันหล่นไปไหนอันหนึ่งหรือว่ามันไม่มีหรือยังไง
อาจจะเป็นข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิกะซ่อมเรียบร้อยแล้ว
เคลียร์ดราม่าหมดแล้วนะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมเชียร์น้องบิน
คือหลังจากที่มงลงน้องแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามีดราม่าเยอะมากจริงนะคะ
แล้วล่าสุดเนี่ยน้องฝันก็มาสละสิทธิ์อีก

ไม่ได้บอกว่ามีสาเหตุเพราะอะไรแต่ว่าแฟนนางงามเนี่ย
ตั้งแต่ที่มงลงหัวน้องบิ้นเนี่ยเขาก็เทใจไปให้น้องฝันกันเยอะ
เพราะว่าทางฝั่งน้องฝันเนี่ยเขาเคยประกวดนางงามมาก่อน
ส่วนน้องมิ้นท์เนี่ยเป็นเวทีแรกนะคะก็โดนด่าเละอยู่เหมือนกัน
แต่อันนี้ดิฉันพูดแบบเป็นกลางนะดิฉันเห็นตัวจริงมา

สวยอยู่สวยนะตัวจริงได้อยู่ไม่ได้แบบว่าโอ้โหแย่อะไรขนาดนั้นที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ก็สวยสมมงอยู่
เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้ตัวแทนสาวไทยกันดีกว่านะคะ